กลับมาที่บ้านเราครับฟุตบอลที่กำลังพัฒนาลีกสูงสุด
แต่ว่ามีการประกาศออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่า

ทางสมาคมนั้นก็ขอความเห็นของสโมสรนะครับว่า
สุดท้ายแล้วจะให้เหลือสิบแปดอยู่ที่เดิมไหม
หรือว่าจะให้ตกชั้น ห้า ทีมให้เหลือ สิบหก ในซีซั่นหน้า
สุดท้ายครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็มีมติเห็นชอบว่าฤดูการใหม่
เดี๋ยวจะมีการเปิดฉากขึ้นในวันที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับ
จะตกชั้น ห้า ทีมดังนั้นฤดูกาล สองพันสิบ
จะเหลือสิบหกทีมอยู่บนหลีกสูงสุด
แล้วก็จากการส่งแบบสอบถามในเรื่องของการลดทีมในไทยลีกหนึ่งนั้น
มีเพียงห้าสโมสรที่ต้องการให้เหลือสิบแปดทีม
แต่ว่าพอจบในการประชุมปั๊บเนี่ยนะครับ
มีตัวแทนสโมสร สิบสาม สโมสรที่เห็นว่าการแข่งขันไทยลีกควรมี สิบแปด ทีมเช่นเดิมเหมือนกัน
โดยอ้างอิงจากหนังสือของสโมสรสุโขทัยที่เราเห็นกันนะครับ
มีการแชร์กันมาแล้วก็หลายทีมด้วยที่เห็นบนหน้าจอเนี่ยนะครับ
มีการลงชื่อของนายสมศักดิ์เทพสุธินประธานสโมสรแล้วก็สโมสรอื่นก็มีเหมือนกันนะครับ
ที่แสดงความเห็นลักษณะที่ไม่ต้องการให้ลดทีม
สมศักดิ์ก็เปิดเผยว่าทางสมาคมกีฬาฟุตบอลได้ส่งหนังสือขอความคิดเห็นตั้งแต่วันที่สี่มกราคม
โดยให้ตอบกลับภายในเจ็ดวันแต่ว่ามีความเข้าใจผิดคาดเคลื่อนนะครับ
สโมสรคิดว่าเจ็ดวันนับไปเนี่ยก็คือวันสุดท้ายในการส่งคือวันที่สิบเอ็ดมกราคม
ซึ่งจะเป็นวันประชุมเมื่อวานแต่แท้จริงแล้วปิดรับวันที่สิบมกราคม
จึงทำให้เป็นที่มาที่มีเพียงแค่ห้าสโมสรที่ส่งไปก่อนนะครับ
ที่บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการลดเหลือสิบหกทีมอยากให้เหลือสิบแปดทีมเหมือนเดิม
และสิบสามทีมที่ไม่เห็นด้วยนะครับไม่อยากให้ไทยลีกนั้นเหลือสิบหกทีม
อยากให้คงที่สิบแปดทีมเหมือนเดิมก็ตามที่เห็นบนหน้าจอ
เมืองทองพัทยาโปรลิสเทโรสุโขทัยชัยนาศการท่าเรือราชบุรีนครราชศรีมา
ราชนาวีนะครับแอร์ฟอร์สเซ็นทรัลทีมน้องใหม่อุบลยูเอ็มทีชนบุรีและพีทีประจวบ
ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดนับแบบนี้ก็ทุกทีมนะครับที่อยากให้เหลือสิบแปดทีมเท่าเดิม
เพราะว่าสาเหตุใหญ่แล้วนะครับที่อยากให้เหลือสิบแปดทีมเหมือนเดิมก็เพราะว่า
รวมถึงบางสโมสรได้ทำการว่าจ้างนักเตะ ด้วยสัญญาจำนวนเกมเท่าเดิมไปแล้วตามโปรแกรมเดิม
หลังจากนี้ครับก็คาดว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นก็น่าจะมีการพูดคุยกับตัวแทนสโมสรอีกครั้งหนึ่งครับ
โปรแกรมนัดเปิดซีซั่นนะครับวันศุกร์ที่เก้ากุมภาพันธ์เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าคู่ไหนจะเตะวันที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับ
แต่ว่าประกบออกมาแล้วเจอกันแน่คือคู่น่าสนใจเลยนะครับแบงคอกเปิดบ้านเจอกับเมืองทอง
ส่วนบุรีรัมย์แชมป์เก่าพบกับราชบุรีและก็ชลบุรีครับจะบุกไปเยือนเชียงรายยูไนเต็ดนี่คือสามไฮไลท์สำคัญนะครับของโปรแกรมเกมแรกของซีซั่น สองพันสิบแปด ครับ